คุณผู้ชมฮะแนะเรื่องของเส้นทางกันหน่อยนะครับ
เพราะว่าทางหลวงเขามีการแนะเส้นทางเลี่ยงต่างด้วย
ว่าเราจะเดินทางสู่ภาคเหนือภาคอีสานภาคใต้จะมีเส้นทางไหนบ้างนะครับ
ผมพาคุณผู้ชมไปดูเส้นทางภาคเหนือกันก่อน

ขึ้นเหนือก็จะใช้ได้สามเส้นทาง
เริ่มต้นการเดินทางสู่ภาคเหนือเส้นทางที่หนึ่ง
กรุงเทพไปรังสิตก็คือใช้ทางหลวงหมายเลขหนึ่งนะ
อายุทยาอ่างทองสิงห์บุรี
โดยทางหลวงหมายเลขสามสิบสองถนนสายเอเชียเข้าอำเภอมโนรมจังหวัดชายนาฏ
แล้วก็มุ่งหน้าสู่จังหวัดนครสวรรค์
อันนี้เป็นทางตรงปกติที่เรารู้กันอยู่
ที่เราใช้ใช้กันอยู่ส่วนใหญ่นะ
คนกรุงเทพหรือใครจะเดินทางหรือว่าเส้นรถทัวร์

วิภาวดีไปเจอสายเอเชีย
แล้วก็เลี้ยวซ้ายเข้าอายุทยา
หนโยธินต่อนู่นไปนครสวรรค์แล้วก็ขึ้นเหนือกันต่อนะครับ
นี่เส้นทางที่ส่วนใหญ่เขาใช้กันรถทัวร์รถโดยสารก็จะเยอะหน่อย
ส่วนเส้นทางที่สองนะฮะ ไปทางวงแหวนรอบนอก
ถ้าอยู่ในตัวเมืองอย่างคุณผู้ชมอยู่ในตัวเมืองจริง
ก็ออกนู่นพุทธมนตรไปออกวงแหวนให้ได้นะครับ
หรือถ้าคุณผู้ชมอยู่แถวนนทบุรีนี่เลยสะดวกเลย
ออกรัฐนาธิเบสออกวงแหวนรอบนอกต่อ

เส้นนั้นใหญ่นะครับหรือใครอยู่ปฐุมธานีออกปากเกร็ด
ไปใช้เส้นทาง สามสี่ศูนย์ เข้าสู่สุพรรณบุรี
แล้วก็ไปต่อที่จังหวัดชายนาฏแล้วก็ใช้ทางหลวงหมายเลขหนึ่ง
มุ่งหน้าสู่จังหวัดนครสวรรค์เส้นนั้นก็สะดวก
ผมนะขับรถกลับเชียงใหม่ผมก็จะใช้เส้นนั้นโดยส่วนใหญ่นะครับ
ส่วนเส้นทางที่สามจากกรุงเทพไปรังสิตอำเภอวังน้อย
จังหวัดพระนครสิทธิยาผ่านสระบุรีผ่านลบบุรี
โดยทางหลวงหมายเลขหนึ่งไปอำเภอตากฟ้าโดยทางหลวงหมายเลขสิบเอ็ด
จากนั้นนะครับก็มุ่งหน้าสู่จังหวัดพิศนุโลกต่อไป
อันนี้ใครที่จะออกพิศนุโลกไปเส้นทางนี้เลยนะครับ
จะได้ไม่ต้องผ่านเส้นทางที่เขาติดขัดกันนะฮะ ค่ะ
ส่วนภาคอีสานนะคะเส้นทางก็มีหลายเส้นทางเหมือนกัน
เพราะว่ามีการสร้างถนนเพิ่มเติมมาดูเส้นทางแรกกันก่อนนะคะ
อันนี้เป็นเส้นทางเส้นทางไหนส่วนใหญ่?
อันนี้ฉันไม่ได้กลับเส้นนี้ดิฉันกลับเส้นฉะเชิงเทรา
อ้อมไปด้านใต้สักนิดหนึ่งนะคะ
อันนี้เป็นเส้นทางที่หลายคนเริ่มใช้กันแล้วก็คือกรุงเทพ
ที่สระบุรีผ่านอำเภอม่วงค่อมอำเภอท่าหลวง
เข้าอำเภอด่านขุนทศอำเภอขามทะเลสอ
และหลังจากนั้นก็มุ่งหน้าสู่นครราชศรีมา
จากนั้นก็แยกย้ายกันไปนะคะใครจะไปที่จังหวัดไหน
ส่วนเส้นทางหลักเส้นทางหลักก็คือผ่านอำเภอวังน้อย
พระนครศรีอยุธยานี่จะติดหน่อยนะ
ก็ไปเจอกันใครที่ออกอีสานออกเหนือก็จะไปเจอกันตรงนี้ก่อน
นี้แหละนะคะแล้วก็เข้าสระบุรี

แล้วก็มุ่งหน้าเข้าสู่นครราชศรีมา
อันนี้เป็นเส้นทางหลักเส้นทางสายเอเชียอันนี้ก็จะติดนิดนึงนะคะ
ส่วนเส้นทางเลี่ยงที่ทางหลวงเขาแนะนำมา
ลงมาด้านล่างออกจากกรุงเทพลงไปที่นครนายกกันสักนิดนึง

อำเภอบ้านนาอำเภอแก่งคอยใช้ทางหลวงหมายเลข๒
ทีนี้มันจะไปเจอไปเจอกับคนอื่นที่อำเภอปากช่อง
่งหน้าสู่นครราชศรีมาตรงนี้เขาจะเลี่ยงกรุงเทพได้นิดหน่อย

แต่บางคนก็ถือว่าได้เที่ยวเส้นนครนายกไปด้วย
เพราะนครนายกก็มีที่แวะเยอะจากนั้นก็อาจจะขึ้นเขาใหญ่
อย่างนี้ก็ได้แล้วค่อยไปลงไปเจอกันที่นครราชศรีมาก็ได้
ส่วนอีกหนึ่งเส้นทางเลี่ยงออกจากกรุงเทพ

จุดนี้จะผ่านอำเภอกบินบุรีอำเภอวังน้ำเขียว

ก็จะไปเจอไปเจอกับคนอื่นที่จะเข้าภาคอีสานอีกเหมือนเดิม
แต่ว่าอย่างน้อยเราก็เลี่ยงได้นะคะก็คือการเข้าฉะเชิงเศร้า
หลังจากนั้นเข้าสู่นครราชศรีมาแล้วก็แยกย้ายกลับบ้านนะคะ
ส่วนใครจะไปเที่ยวทะเลภาคตะวันออกกันนะฮะ
หรือว่ากลับบ้านทางภาคตะวันออกนะครับก็มีสามเส้นทางเหมือนกัน
เส้นทางที่หนึ่งจากกรุงเทพไปชนบุรีโดยทางหลวงพิเศษหมายเลข
แต่คาดว่ารถน่าจะเยอะอยู่ ใช่ อืม อาจจะวิ่งเร็วมากไม่ได้
แวะพักกันหน่อยนะจุดพักรถโอ้โหร้านอาหารอะไรเต็มไปหมดเลย
มีทั้งซ้ายทั้งขวาเลยนะใช่กินข้าวจิบกาแฟซื้อของฝากกันหน่อย
ไปเจอเพื่อนกันหน่อยว่าเพื่อนร่วมทางเยอะนะครับ
เข้าห้องน้ำห้องท่าแล้วก็มีทางหลวงเขาคอยให้บริการอยู่นะครับ
เส้นทางที่สองไปทางอำเภอบางปะกงจากนั้นก็มุ่งหน้าเข้าชนบุรี
โดยใช้ทางหลวงหมายเลขสามนะครับอันนี้ต้องคนที่ถนัดเหมือนกันนะ
เพราะว่าถ้าไม่ถนัดในเส้นบางประกงก็อาจจะงงกันอยู่
ว่าจะไปต่ออย่างไรเพราะว่าจะมีแยกมีอะไรด้วยนะครับ
แล้วก็สู่จังหวัดชนบุรี
อันนี้ก็ต้องเป็นเส้นทางที่ท่านถนัดหน่อยนะครับ

อันนี้เป็นเส้นทางหลักแนะนำเส้นทางหลักก่อนนะคะ
ผ่านสมุทรสาครสมุทรสงคราม

บางทีอาจจะไปเจอกันแถวพระรามสองกันก่อน
กว่าจะไปถึงสมุทรสงครามสมุทรสาคร
ก็ค่อนข้างจะหนักหน่วงอยู่เหมือนกัน

แต่บางคนเดี๋ยวนี้เขาไปลงนครปฐมนะ

ทีนี้หลังจากผ่านสมุทรสาครสมุทรสงครามแล้วนะคะ

ค่อยมุ่งหน้าเข้าสู่ประจวบคีรีขัน

ส่วนเส้นทางที่สองไปทางอำเภอสามพราน
ใช่ อำเภอนครชัยศรี
จังหวัดนครปฐมผ่านราชบุรี
แยกวังมะนาวจังหวัดเพชรชบุรี
แล้วก็มุ่งหน้าเข้าสู่ประจวบคีรีขันต่อไป

นครปฐมกับราชบุรีมีสถานที่ท่องเที่ยวเยอะนะครับ
ส่วนเส้นทางที่สามนะคะออกจากกรุงเทพก็ไปที่
ถนนบรมราชชนนานีผ่านนครปฐม
ราชบุรีแยกวังมะนาวเพชรชบุรี

แยกวังมะนาวนะคะจังหวัดเพชรชบุรี

ศูนย์รวมศูนย์รวมนะฮะ
คุณผู้ชมสามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน
เพื่อตรวจสอบสภาพการจราจรของถนนทางหลวง
แล้วก็ เอ็ม ทราฟิก สำหรับทางหลวงพิเศษ
คุณผู้ชมได้ตรวจสอบแบบเรียลไทม์นะ
จะได้วางแผนการเดินทางได้ถูกต้อง
อันนี้เป็นของตำรวจทางหลวงเขา
จะได้ดูซิว่าโอ้โหเส้นไหนรถเยอะดูสิคุณนะ

นี่เป็นการแนะนำเส้นทางต่างให้คุณผู้ชมได้ทราบกันนะครับ
อกจากจะตรวจสอบสภาพการจราจร
แล้วยังมีจุดที่เป็นที่ตั้งจุดบริการของทางหลวงเขาบอกด้วยนะ
ขับไปเดี๋ยวเราเริ่มง่วงแล้ว
เราจะแวะได้หรือยังเขาบอกข้างหน้า